สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่สดใหม่ ให้เยอะ โอเควันเด็ก นี่ วันนี้
ยังยัง พรุ่งนี้แต่ว่าทุกๆวันค่ะ ยังพรุ่งนี้สิวันเด็ก
เราพบกันนะฮะจันทร์ถึงศุกร์ค่ะถ้าวันจันทร์ถึงวันพฤหัสก็หกโมงครึ่ง
ส่วนวันนี้นะคะวันศุกร์หกโมงเย็นค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะวันนี้เดี๋ยวเรามีเรื่องราวเยอะแยะมากมาย
นะไม่ว่าจะเป็น ส่งไลน์นะคะ ส่งแอปอะไรเป็นต้นอะถ้าส่งไลน์นะคุณผู้ชม
วันนี้เราอยากให้ทุกคนส่งไลน์อันนี้มาดีกว่า
เราจะถามว่าของเล่นนะฮะตอนวันเด็กของคุณเนี่ยคืออะไร
ตอน วัยเด็กเนี่ยตอนวัย เด็ก ก็มันเขียนวัน ตอน วัยเด็ก ตอน วันเด็ก พี่ หนูอะหนูกับพี่หนุ่มเนี่ยยังโอเคอย่างพี่อะ ย้อนกลับไปเมื่อหกสิบปีที่แล้วของเล่นของพี่คืออะไรพี่เล่นอะไร ตุ๊กตาหรือเปล่าตุ๊กตา อะไร doll นะฮะ อ๋อ paper doll paper doll ตุ๊กตากระดาษPaper doll ไอ้นี่มันนั่น
วอนนะ มันวอนนะแล้วอยากโดนใช่ไหมอยากโดนส่วนตัวนะเออ เอาก็ฟังไม่ได้ยิน
มันก็มีขายแต่มันแพงมากอะต้องไปห้างอมรอันนี้ โบราณ
ห้างอมร โบราณมาก ห้างอมรเนี่ยนะรู้จักสี่แยกราชประสงค์ไหม รู้จัก
การบิน วี โอ เอ ซี ข้างๆสายการบิน วี โอ เอ ซี
มุมนั้นน่ะก็คือห้างอมรคงไม่มีใครจำได้แล้ว
ล่ะเพราะรุ่นพี่น่าจะลดน้ำไปหมดแล้ว คือรวบตึงไปหมดแล้วเหรอ?

แล้วก็ขายตั้งห้าร้อยสมัยก่อนห้าร้อยไง
อะโอ้โหน่ากลัวนะ

เอาถุงยางมาใส่น้ำลงเล่นไง

อีดมอีชั่ว

เอาจริงเด็กชอบเล่นอะไรวะ

กระบี่ไร้เทียมทานอะไรอย่างนี้
เด็กชอบเล่นอะไร อะไรอะ ชอบเล่นผู้ชาย

เออใช่ชอบมีผัวเป็นนักกีฬา น่ากลัวมากเลยอะ
ทำไมไฟไฟกามตั้งแต่เด็ก อย่างเงี้ย คุณพูด จริง

เครียดไหมเมื่อคืนนี้ได้ข่าวว่าเครียด
เนี่ยเอาอีกแล้ว ไม่เครียดไม่เครียด โอ้ย

แน่นอนว่าวันเด็กสิ่งหนึ่งที่เราจะไปกัน
ปีนี้ความพิเศษในธรรมเนียบรัฐบาล

ก็ไดโนเสาร์ไง

ลุงตู่ใจดีเปิดให้เด็กนั่งเก้าอี้นายก
พร้อมเตรียมชุดของขวัญ สามพัน

ก็ให้โอวาสคณะเด็กและก็เยาวชนเหมือนกัน

กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ย

พรุ่งนี้นอกจากนี่มีคนเล่นตุ๊กตากระดาษเหมือนดิฉันหมด

เด็กผู้หญิงก็เล่นตุ๊กตากระดาษทั้งนั้น

เออทอยเส้นนี่ไงทอยเส้นแล้วก็

อ้าวก็ที่เอาสังกษีแล้วก็เอาเหรียญบาทหย่อน
ไปไกลกว่า เออผมก็เคยคุณเคย

อ่า นี่ ลูกโป่งวิทยาศาสตร์
ลูกโป่งวิทยาศาสตร์ใช่แองจี้
ผมวันนี้อยากคุยเรื่องนี้มากเลย ขอให้คุยหน่อยได้ไหม เรื่องอะไร เรื่อง
ที่ตอนนี้มันมีคลิปออกมาที่ว่ามีดีเจหนุ่มถอยรถกระบะชน

สรุปไม่ได้โปรโมทอะไรใช่ไหม ไม่ได้โปรโมท

คือ ขอดูคลิป ไปดูคลิปก่อนไหม ไปดูก่อนไปดูก่อน
รถเลี้ยวเข้ามาครับอยู่ในเลนผมแล้วรถคันนี้เขาปาดเข้ามาแล้วผมไม่ให้เขาเข้าเพราะว่าคันอื่นเขาก็ต่อต่อกัน

เขาวิ่งลงจากรถมาทุบกระจกผม

อย่างที่เห็นนะครับชนท้ายผม

หลังจากนั้นเขาก็ลงมาจะทำร้ายผมอีก
พอดีพี่วินมอเตอร์ไซค์เขาช่วยผมห้ามไว้

เจอคนแบบนี้ในสังคมแบบนี้แย่มากครับ

แต่อันนี้จริงแล้วในมุมความเป็นจริงมันเป็นอย่างนี้

เขาไม่ได้ขับไปชนซะหน่อยแต่มันนั่นน่ะถอยชนเอง
กรุณาใช้คำว่าเขาฮะเพราะคุณเป็นพิธีกรดีเด่น

คุณเข้าชิงรางวัลนัตตราชและระฆังทอง คุณไม่มีสิทธิ์ใช้คำว่า มันนะฮะเหรอ
แต่ผมเห็นอย่างนี้ผมอดไม่ได้ที่เรียกว่ามันนะเพราะมันไปกล่าวหาคนอื่น

เออเหมือนจะมาตีคนแล้วก็ไปอ้างว่าโอ้โห

มันพูดอย่างนี้ เออ ดูมือขวาเห็นป่ะ มันเอาเหล็ก
มามาเอาเหล็กไป

คือตอนนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นกรุ๊ปไลน์กรุ๊ปไหน อะไร
หรือมีการแชร์กันเกือบทุกห้องเกี่ยวกับภาพสามเหตุการณ์นี้
เหตุการณ์ที่หนึ่งเนี่ยเป็นผู้ชายหน้าตาดี
มาเล่าถึง มันก็ถือว่า นี่ดีแล้วเหรอ

เห็นมันพงมาพูดไหมอะไรอะไรอะไรนี่เจอผมก็ ตบ

นี่เธอเธอเคยเห็นมันเธอเคยเห็นมันไม่ใช่มันเธอเคยเห็นเขา

ลงในอีอะไรไม่รู้ทุกคนนะลงไปด่านะ
แล้วมันก็เขียนมาบอกว่าเดี๋ยวกูจะจัดการให้แม่งให้หมดทุกคน

ที่สำคัญคือตอนนี้คือเรื่องของเรื่องก็คือเดี๋ยวอธิบายให้คุณผู้ชมฟังก่อนเดี๋ยวจะงง

มีคลิปที่หลุดออกมาคุณผู้ชมได้เห็นไปเนี่ยนะครับ
เป็นคลิปของชายหนุ่มคนหนึ่งเนี่ยนะฮะก็ออกมาบอกว่าตัวเองเนี่ยลงมานะฮะ
เพราะว่ามีคนขับรถชนท้ายเขา
ตอนแรกก็ปาดหน้าเขาแล้วก็ลงมาทุบกระจกเขาแล้วก็หลังจากนั้นขับรถชนเขา
พอหลังจากนั้นอีกหนึ่งคลิปโผล่มาก็คือปรากฏรถกระบะของเจ้าหนุ่มหน้าตาดีนั่นแหละ
เป็นฝ่ายถอยหลังขึ้นมาชนเองนะฮะถอยมาชนเองไอ้คันหลังไม่ได้ชนนะ
แล้วก็มาถือประแจไอ้คันล้อมามาหาเรื่องนะครับ
สุดท้ายคลิปออกมาเสียไหมล่ะ
แต่สรุปแล้วเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่จังหวัดอะไรมีใครรู้ยังไง
นี่ไงตรงถนนมิตรมัยตรีอะไรเนี่ยที่ตรงนี้เอง
ใกล้ๆที่ทำงานผมไม่รู้ผมรู้แต่ว่ามันเป็นดีเจอยู่ฝั่งตรงข้ามเราเนี่ยแหละ

ก็ฝั่งตรงข้ามเนี่ยฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันเป็นดีเจอยู่ฝั่งตรงข้ามไทยรัฐเนี่ยแหละ
เออเขาเนี่ยเขาเนี่ย
ซึ่งเขาเป็นอาชีพดีเจมีชื่อเสียงพอสมควร
แล้วผมจะบอกให้นะทำแบบนี้เนี่ยนะ
ดีเจอย่างคุณเนี่ยมันเสียตามไปด้วย

เน่าตัวนึงมันเน่าหมดเลย
โอ้โหหนุ่มปากไม่ต้องมาเก็บ
เล่า สรุปเอาง่ายคือถ้าภาษาชาวบ้านคือตอแหลสุด
ไม่รู้ว่าจะด่าคือตอแหลสุดคือเหตุการณ์จริงคุณเป็นคนไปขับรถชนเขา
นี่ ดีเจ คนนี้เป็นคนตลกมากนึกว่าจะเล่นค่ะ ไปขับรถชน เขา
เล่นละครตีบทแตกอะไรก็ไม่รู้

เอาให้จบสักเรื่องก่อน เอาอันนี้ก่อนเอาอันนี้ก่อนเอาอันนี้ก่อน

สรุปนี่คือตอแหลล้วน
ไม่ได้นะตบปากนะฮะออกรายการทีวีสด นั่นแหละ ฟังคู่กรณี
เล่ากันก่อน คู่กรณีคู่กรณี ไหนอะ มาคู่ เดี๋ยวสิ คู่กรณีก็น่า เรื่องแรกจริงอะเขาเข้าเขาเข้ามาเบียดผมในจัง

ก็ผมก็ผมก็ถูกเบียดออกมาแต่ผมก็พยายามจะเลี้ยวเหมือนกัน
พอผมเลี้ยวเขาก็ไม่ให้เขาไม่ให้ผมเข้า แล้วทีนี้เนี่ยพอผมเขาตัดหน้าผมได้เสร็จเนี่ยเขา
ก็เปิดประตูออกมายกนิ้วกลางใส่ผม อ่า เสร็จแล้วผมก็เลย เออผมก็เลย อ๋อ เออ เขาถอยรถพ้นสองสามรอบอะหลายรอบ
สรุปนี่เกิดตรง ตรงนี้ไงเล่ามิตรไมตรีอะไรเนี่ยไอ้นี่แหละ
ก็เขาจะมาทำงานเขาไงที่วิทยุเขาแล้วก็เลี้ยวกันไง
เป็นคลิปที่คนไม่มีใครไม่พูดถึงคลิปนี้ทุกคนพูดถึงคลิปนี้กันหมดใช่
สรุปแล้วเฮ้ย ไม่เดี๋ยวก่อนเราเอาให้แน่ใจนะเขาไม่ได้โฆษณาไอ้บิ๊กบัมเปอร์
หรือกันชนรถถอยมาชนอะไรอย่างนี้นะ ฉันกำลังกลัวอยู่นี่ไง
แต่ว่าผมว่ามันเป็นข่าวขนาดนี้ก็คงไม่ได้แล้วล่ะ
ก็เมื่อก่อนตอนโฆษณาหมู่บ้านจ้างฉันไปตบกับแอร์ฉันยังรับเลยสมัยก่อนเมื่อสิบปีที่แล้วแสนนึงอะ คลิปยังอยู่คุณไปตบกับใครนะ

ใครจะกล้าไปตบกับแอร์คำรณ อ๋อแอร์โฮสเต
คุณก็พูดให้จบสิ ใช่ไหมล่ะมันก็หรือทำไปทำมาเดี๋ยวไม่ใช่แบบว่า คงไม่ใช่หรอกอันนี้คงไม่ใช่หรอก

ไม่ใช่แล้วแบบว่ายอมลงทุนแบบว่ารถพังขนาดนี้เลยเหรอ?

อ้าวพี่ถ้างั้นมันจะเกิดเป็นกระแสเหรอ

ไม่เห็นมาเลยประกันไม่เห็นมาเลย

แสดงว่าคนเราทุกวันนี้มัน

วันดีคืนดีพี่ม้าขับรถอยู่

ถ้าเกิดไม่มีคนถ่ายคลิปวิดีโอไว้นี้

แล้วมันมีปุ๊บทำไมภาพมันแชร์เร็ว

สมัยนี้ไม่ต้องหรอกคุณลงไปยืนฉี่อยู่หน้าถนนวิภาวดี
คนถ่ายรูปจูคุณส่งเหมือนกัน

เมื่อวันที่เจ็ดมกราคมนะ

ผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดเชียงใหม่ได้เดินทางไปยังบ้านของน้องแพรว
หรือว่านางสาวศิราลักษณ์กุณาอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
สาวพิการผู้โชคดีที่ส่งไลน์เข้ามาร่วมกิจกรรม สามสิบสอง วันมหัศจรรย์ปีใหม่ไทยรัฐทีวี
จับทุกวันแจกทุกวัน หนึ่ง ธันวาคม ปี ห้าแปด ไปจนถึง หนึ่ง มกราคม ปี ห้าเก้า เนี่ยนะคะ
ซึ่งได้รางวัลใหญ่พรัมคอนโดพาร์ครังสิตในมูลค่า สอง ล้านกับ หกหมื่นสองพัน บาท
อยู่ดีส่งไลน์เข้ามาเขาส่งมากี่ครั้งอะพี่
ก็เขาส่งได้ที่รายการละหนึ่งครั้งไงแต่นี่เขาแรนดอมก็ไปได้เป็นน้องเขาไง

วันติดกันนี่ผู้สื่อข่าวเขาถึงได้ถามไง
แล้วก็มีพวกพี่น้องชาวบ้านทั้งหลายก็มาแสดงความยินดีกับน้องแพลร์นะคะ
แล้วก็ได้ไลน์มาร่วมสนุกกิจกรรมอวยพรเนี่ยดาราถามแล้วน้องก็บอกว่า
ก็หนูเนี่ยนะคะส่งมาวันละหนึ่งครั้งโดยส่งสี่วันติดกัน

แต่ว่าไม่นึกว่าจะได้รางวัลใหญ่แบบนี้

เมื่อรู้ว่า ได้รางวัล ใหญ่แล้วเนี่ยมีมูลค่ากว่าสองล้านบาทก็เลยดีใจม เอารางวัลไปทำไมอะ

ไม่รู้สินางจะมาอยู่กรุงเทพไหม

น้องแพร่ปัจจุบันก็เป็นคนพิการนะไม่สามารถที่จะเดินได้
เนื่องจากเมื่อสิบปีที่แล้วเนี่ยนะคะ

พอต่อมาแพทย์ได้ทำการรักษาผ่าตัดก้านสมอง
จนทำให้น้องแพลนเนี่ยนะคะรอดชีวิตมาได้

ทางครอบครัวก็เลยได้ใช้เงินเยียวยารักษาน้องแพร่หมดไป

แล้วก็เนื่องจากทราบว่าลูกสาวเนี่ยได้รางวัลนี้
ก็ดีใจมากๆเลยทีเดียวนะฮะ

เออมันเลว นะ ไม่ จริง ๆมันทำอย่างนั้นได้ ยังไงเอา อีกเหรอ จะเป็น ด่าเลยขึ้นมา จริง ๆไม่มันเป็นเรื่อง จริงถ้าเป็นเรื่องจริงนี่

แล้วก็มีการใช้งานจนถึงวันนี้นะฮะ
หรือสามารถกดเช็คสิทธิ์ของคุณเองก็ได้
คือดอกจันทร์เก้าเก้าเก้าสี่เหลี่ยมแล้วโทรออก

และเงินทุกบาทนะครับไม่ได้หายไปไหนนะฮะ
จะคืนกลับไปอยู่ในมือถือให้ลูกค้าใช้แบบเต็มจำนวน

ได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้นะคะ
หรือหากว่าผู้ลูกค้าท่านใด
ไม่สามารถที่จะสะดวกในการเดินทาง

แล้วก็ส่งเครื่องให้ลูกค้าในพื้นที่ที่ลูกค้าอยู่ในทุกตำบลเลยทีเดียว
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเพื่อความสะดวกของลูกค้าแต่ละท่านเลยทีเดียวนะคะ

หนึ่งนะฮะสำเนาบัตรประชาชนพร้อมเซ็นรับรองสำเนา

ครั้งนี้คุณจะได้เครื่องโทรศัพท์อย่างที่คุณต้องการ
คุณไปเลือกเอาเองแล้วกัน ทุกอย่างกลับไปหมด ใช่

คนเรานี่คือเกิดขึ้นกลางเมืองกรุงเทพนะพี่ม้า
ลองคิดดูตรงนั้นนิดนึงก็เป็นสถานีตำรวจ
สถานีตำรวจอยากได้กระแสเหมือนฉันไหมเอาสิ
โอ้ไอ้นี่มันต้องไม่ต้องสร้างกระแสแล้วพี่ไอ้เนี่ยพี่ถ้า
พี่จะด่าว่าไงภาษาพี่

จริงมันคนเราทำไมจิตใจมันซามได้อย่างนี้วะ

ไม่รู้เหมือนกันต่อให้ มีหรือไม่มีก็ หมดทางทำมาหากินแล้วทำแบบนี้มีไม่มีไม่รู้อะ
มันโกหกประชาชนใช่ไม่ได้
เดี๋ยวช่วงหน้าช่วงหน้าจะมาเล่าเรื่องหมอปลาให้ฟัง

โรคขาอยู่ไม่สุขความทุกข์ของผู้สูงอายุ
มันเดือดมัน โรคาโรคา
โรคขาบ้าอะไรเราโรคา
แต่เชื่อดิมันเดือดไม่เท่าเรื่องสัมภเวสีที่บ้านผมหรอก

โอเครู้เรื่องเมื่อวานอยู่ด้วย